ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับธุรกิจเสริมความงามถือว่าเป็นธุรกิจที่จัดอยู่ในธุรกิจดาวรุ่งอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ติดอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มาโดยตลอด
ดังนั้นที่ผ่านมาเรามักจะเห็นว่าการเปิดสถานประกอบการเสริมความงามศัลยกรรมตกแต่งต่างๆ
ผุดขึ้นกับดอกเห็ดเลยนะครับแต่ว่าก็มีทั้งของแท้แล้วก็มีทั้งของเทียม
ที่ต้องระมัดระวังและอาจจะทำให้เราได้รับผลกระทบได้
จรรยาบรรณทางการแพทย์กับธุรกิจที่เติบโตแบบนี้
Balance ยังไงจัดสมดุลกันยังไงวันนี้เราคุยกันแบบถามตรงๆ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
จริงแล้วคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันมาโอ้โหสื่อเล่นทุกที่ค่ะคุณผู้ชม
ตามกันเหยียดยาวแต่ดิฉันขี้เกียจรอข้ามสัปดาห์ค่ะ
ฉันต้องการถามคืนนี้เลยว่าใครผิดใครถูก
หมอคนไหนที่ออกมาให้ข่าวเชื่อได้บ้าง
สมาคมไหนที่อยู่ในข่าวดิฉันเชื่อได้บ้าง
วันนี้สองท่านต้องตอบดิฉันทุกคำถามค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าอยู่ที่แพทยศภาท่านหนึ่งเป็นนายก
และอีกท่านหนึ่งเป็นเลขาโดยเฉพาะท่านเลขาอยู่สายนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ

อาจารย์สมศักดิ์คะถามจริงๆตอนนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าเราแยกเนี่ยอาจารย์แยกประเด็นเหมือนดิฉันไหม
คือเรื่องหนึ่งตรวจสอบเรื่องของการโฆษณา

ตกลงใครทำได้ไม่ได้จริงไม่จริง

ค่ะ เพราะตอนนี้เราก็มีเรื่องอยู่ว่าอันนี้โฆษณาหรือเปล่า
พูดเกินจริงไหม การคนที่ทำทำได้ป่ะ ค่ะ ถ้า

ฉันขออนุญาตพาดพิงตามเนื้อข่าวนะคะคุณผู้ชม
เพื่อตั้งคำถามดรเซปิงเนี่ย
ทยสภามีอำนาจในการให้คุณให้โทษอะไรไหมคะ

แต่กระทรวงสาธารณสุขทำได้สคบทำได้

ทีนี้คนที่ชื่อมาคู่กับดรเซปิงคือคุณหมอกมล
คุณหมอกมลเนี่ยจะต้องโดนชี้ว่าผิดถูกเนี่ย

คือแพทยสภามีกำหนดว่าแพทย์นี่ต้องไม่โฆษณา

เสียหาย เป็นการไปอวดเอาเราไปอวดไม่ได้
คือตัวแพทย์เนี่ยนะคะตัวเองไม่ได้พูดเอง

คนอื่นพูดถึงตัวเองก็ไม่ได้เหรอคะ?
พูดอยู่ที่ว่าอย่างนี้นะ ที่เขาพูดถึงเราเนี่ย
เราเรารู้ไหมบางทีเราจ้างเขามาพูด
ถ้าเราไม่จ้างเขาพูดหรือถ้าเรารู้คนอื่นเขาพูดเรื่องเรา
เป็นการโฆษณาเนี่ยเราต้องรีบบอกก็เลยว่าให้หยุด
มีเอกสารชัดเจนว่าเราบอกแล้ว
ว่าอันนี้เราไม่เห็นด้วยที่มาทำแบบนี้

คือประชาสัมพันธ์ได้นะแต่ โฆษณาไม่ได้พูดเกินจริงไม่ได้

บอกผมไปผ่าตัดไส้ติ่งที่กับกับโรงพยาบาลนี้พูดได้
แต่บอกโรงพยาบาลนี้ผ่าตัดเป็นที่หนึ่งของโลก
ไม่มีผลแทรกซ้อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้มันโม้ไปแล้ว อย่างนี้ไม่อะแล้ว

ผมไปผ่าตัดกับโรงพยาบาลนี้
คุณหมอรักษาดูแลใกล้ชิดดีมากเลยอันนี้ผิดป่ะคะ

คนอื่นพูดถึงสถานพยาบาลได้ป่ะคะ
คนอื่นพูดได้แต่ก็ต้องดูว่าเกินจริงไหมไง
ถ้าสถาบันเขียนบอกโรงพยาบาลนี้มีเครื่องมือที่ทันสมัยสุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่หนึ่งของอะไรประเทศไทยอะไรอย่างนี้มันโม้แล้ว

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลต้องโดนทำโทษ
พอถึงว่าผู้นำบอกเอ้ผมไม่รู้การตลาดเป็นคนทำ
แต่คุณจะรับผิดชอบในผู้อำนวยการสถานพยาบาล
ถึงแม้ว่าตัวหมอกับตัวผู้อำนวยการจะเป็นคนละคนกันใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ เวลาเขาพูดถึงโฆษณาโรงพยาบาลเนี่ย
ผู้สนับสนุนโรงพยาบาลไม่มีตัวตนใช่ไหมเป็นตัวโรงพยาบาล ใช่

ใช่เรียนหมายความว่าคือเขาพูดถึงตัวสถานพยาบาลเนี่ย

คือต่อให้ไม่มีชื่อผู้บริหารของโรงพยาบาลต้องโดนด้วย

เพราะสำนักงานเราต้องรับผิดชอบ โรงพยาบาลของเรา
ถ้ามีการใครไปโฆษณาอะไรหรือไปทำอะไรเนี่ยค่ะ
เราบอกเอ๊ะเราไม่รู้เรื่องเลยฝ่ายการตลาดทำหมดไม่
ผู้อำนวยการไม่รู้เรื่องแต่จริงๆแล้วเราต้องรับผิดชอบ

ว่าไอ้ทั้งหมดที่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสองเรื่องนี้ ค่ะ
เขาเป็นคนให้บอกกับพวกนี้ให้ทำหรือเปล่า

เพราะว่าจะได้เป็นการผลประโยชน์เขาให้คนมาหาเขาค่ะ

คือสิ่งที่นายกจะเรียกมาเนี่ยก็
หมอกมลเนี่ยรู้เห็นไหมกับไอ้คำพูดโฆษณาแบบ นี้เพราะคำพูด โฆษณาเนี่ยเท่าที่ฉันฟังก็คือว่ามันเกินจริง ใช่ไหมคะ อาจารย์สัมพันธ์ค่ะใน ฐานะเลขาเรียนถามคนที่อยู่ในแวดวงศัลยกรรมเนี่ยพูดแบบนี้ถูกต้องไหมอาจารย์ อาจารย์อยู่ในแวดวงหมอศัลยกรรม ถ้าจะพูดให้ถูกคือตอนนี้เนี่ยเป็นแวดวงศัลใช่ ใช่ ใช่ อะ อืมครับอ่าก็ได้ครับพูดได้ ยกรรมหรือเป็นแวดวงศัลยกรรมตกแต่งหรือเป็นแวดวงศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
คืออะไรคะตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืมมันมันก็เป็นเรื่องศัลยกรรมตกแต่งใบหน้านะช่วงนี้
แต่ว่าศัลยกรรมตกแต่งมันก็รวมทั้งตัวจริงๆมันรวมทั้งหมดนะครับ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องกรณีนี้เป็นเรื่องที่ใบหน้า นะครับ ค่ะ
อาจารย์ขอนิดเดียวจริงๆเขาอธิบายกันมาตลอดหลาย วันนะคะ เออ เออเออครับ

ง่าย ไม่อาจารย์เคยได้ยินมาก่อนไหมเขาใช้คำนี้เวลาพูดกันเขาเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ
ทีนี้พอได้ยินอันนี้ปุ๊บในมุมของหมอศัลยกรรมตกแต่ง
มันไม่มีในรายงานของประเทศไทยไม่มีการทำผ่าตัดแบบนี้
แล้วประเทศอื่นมีเหรอคะ มี
เอาแค่มีหนังมาปะเท่านั้นยิ้มได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ
มันเหมือนหน้าตายอะนะเพราะต้องมาต่อเส้นเลือดต่อเส้นประสาทต่อกระดูกต่อกล้ามเนื้อมากมาย ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เกินจริงอยู่แล้วนะครับ
คำนี้ใช้เกินจริงอยู่แล้ว แต่ถ้าฉันฉันลองแกล้งแย้งแทน นะคะ ใช่ครับครับ
คุณหมอมันเป็นคำแบบสีสันน่ะ

มันเป็นคำสีสันแบบให้แบบเออนึกออกว่าเออคนนี้จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึงนะ
ไม่ได้อันนี้ชัดเจนว่าโอ้อวดแล้วก็เกินจริงนะครับ
เอาใหม่ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้คำนี้ค่ะแต่เพื่อให้คนนึกภาพออกเฉย
ก็ไม่ได้เหรอใช้คำนี้ไม่ได้เลยเหรอคะ
อันนี้มันมันเหมือนคำว่า off นี่ว่าเปลี่ยนทั้งหน้านะ
แปลว่า off นะแล้วก็คนจะเข้าใจอย่างนั้นไม่จริงอะมัน
มันเข้าใจอย่างนั้นไม่ได้ว่าแค่แค่ดึงหน้า มันไม่ไม่ face off ไม่มีใครเข้าใจว่าแค่ดึงหน้าแน่

อาจารย์ค่ะก่อนจะไปที่อย่างอื่นในข่าวค่ะคุณผู้ชม

เรียนเห็นมีชื่อสมาคมสี่สมาคม
ที่เนี่ยเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยเรียนเรียงสี่ชื่อแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ทีละสมาคมเลยนะคะ สมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทย
คนที่อยู่ในสมาคมนี้หมอจริงป่ะ

สมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทย
คนอยู่ในสมาคมนี้หมอจริงในวงการป่ะคะ?

สมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทย

และสุดท้ายค่ะสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
ศัลยแพทย์ตกแต่งใช่ก็เป็นหมอทั้งหมดแหละครับ
คำถามของดิฉันคือว่าถ้าดิฉันจะทำการผ่าตัดเสริมสวย
ดิฉันไปหาชื่อหมอในนี้สี่สมาคม
คือถ้าหมอไหนอยู่ในสมาคมทั้งสี่นี้
แปลว่าดิฉันทำกับทุกท่านได้เลยป่ะคะ
มันจะมีบางอย่างแล้วแต่หัตถการนะครับนะ
ไม่ใช่ทุกหัตถการที่ที่แต่ละสมาคมจะทำได้ นะครับ ค่ะ
มีสมาคมที่จะได้รับ สิทธิ์นะครับ
ก็คือสมาคมศัลยกรรมตกแต่งและก็ศัลยกรรมเพื่อความเสริมสวยใช่ไหมครับ ค่ะ
ซึ่งแพทยสภาก็อนุโลมให้ทำได้ทุกอย่าง
ตั้งแต่อะไรอะตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะนะครับ
ไม่ว่าจะฉีดโบท็อกฉีดฟิลเลอร์อะไรทั้งหลายเนี่ย

เพราะถือว่าเขาเรียนมาเยอะที่สุดนะครับคือ
ปี ห้าปีนี่ยังไม่รวมตอนเรียนหมอตอนแรกหกปีใช่ไหมคะเป็นหกบวกห้า ทำได้ทั้งหมด ใช่
เชี่ยวชาญหรือเก่งไหนเป็นพิเศษไม่เกี่ยวแต่

ว่าใครเก่งหรือไม่เก่งเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
เป็นเรื่องศิลปะด้วย ครับ ค่ะ ทีนี้ อาจารย์แล้วอย่างดิฉันเนี่ยนะคะเวลา search หาดิฉันจะไปทราบได้ยังไงคะว่าหมอไหน
ทำได้ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าหรือหมอไหนเก่งอะไร

ผมทำได้ ผมทำมาตั้งหลายคน ผมทำมาเป็นร้อยเป็นพันเคสแล้วแต่คือถ้าไปไปดูประวัติแล้วเอ๊ะมันไม่ตรงนะดิฉันจะเลือกยังไงคะ อาจารย์ ครับ อืมครับ คือถ้าดูประวัติ
เนี่ยดูที่แพทยสภาได้เลย นะครับว่า

จบอะไร นะจบที่ไหนจบอะไรด้วยนะจบมากี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับนะ เอ่ออาจจะจะสามารถบอกได้นะสมมุติคีย์ไปที่ค่ะ
มีที่แพทยสภาในเว็บไซต์ของแพทยสภา
คลิกไปเลยที่บริการประชาชนนะ
แล้วมันจะมีออกมาว่าตรวจสอบแพทย์
สามารถได้ดูได้เลยว่าคุณหมอจบอะไร

ทีนี้เรียนขอกลับมาอาจารย์สมศักดิ์ค่ะ

หาเข้าไปในเว็บของ

แต่ทีนี้เกิดชื่อเสียง

แต่ชื่อเสียงได้มากกว่า

ตกลงหมอคนนั้นทำได้ไม่ได้แค่ไหนคะ

ก็จบศัลยศาสตร์มาศัลยศาสตร์ตกแต่งด้วย
เขาก็สามารถที่จะมีความสามารถที่จะทำได้ อันนี้ อืม

ใช่ทำได้กับ
ได้แต่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ทำเนี่ยเหมือนกันไหมคะ?
คือเหมือนหมอบอกว่าหมออันนี้ไม่เกี่ยวกับเก่งแล้วนะคะ

แต่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้ทำหรือไม่เนี่ยมันมีเกณฑ์ไหมคะ
คือมันไม่มีมันมีพรบมาตราสี่นี่นะครับนะ
ที่ยังกำหนดไว้เปิดกว้าง
ให้หมอที่จบมาส่วนใหญ่ทำได้

แต่บางอย่างที่เราจะกำหนดไว้ว่าไม่ให้ทำ
คือที่สภานะเช่นการแปลงเพศนะครับ

ที่จะต้องใช้ทรัพยากรหรือใช้หมอเป็นทีม
หรือใช้ความรู้ที่ค่อนข้างซับซ้อน ค่ะ

ทีนี้ดิฉันคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ขออนุญาตจะใช้คำว่าพาดพิงก็ได้นะคะ
แต่นี่เป็นข้อมูลจริงซึ่งเราใช้ในแพทยศภามาถาม

เรียนหาของคุณหมอกมลในแพทยศภานะคะ

ศัลยศาสตร์กับศัลยศาสตร์ตกแต่ง
อันนี้แปลว่าหมอกระมวลทำอะไรได้บ้างคะ

เพราะเราบอกคนแปลงเพศต้องจบศัลยกรรมตกแต่งมา

ทำได้ดีขนาดนั้น มีสิทธิ์ที่จะทำ

แต่เก่งไม่เก่งคนละเรื่อง

ทำเดี๋ยวนะคะทำได้แน่ด้วยป่ะคะ

อย่าอย่าฟ้องนะคะอันนี้เอาจากแพทยศภามาถามนะคะ
คุณหมอชนละทิศชื่อในข่าวเข้าไปเห็นบรรทัศน์แรก โสดสนาสิกวิทยา
แล้วก็บรรทัศน์ที่สองมาศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้า

สิทธิ์นะครับสิทธิ์ที่จะทำ ค่ะ
ซึ่งเวลาไปเสิร์ชหาเนี่ยนะคะ
คำไหนคือคำสำคัญว่า
หมอชื่อนี้ทำแบบนี้ได้
หรือหมอชื่อนี้ทำเกินกว่านี้ไม่ได้

ไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะมี

จะไปทำโทษนะฮะเสริมเต้านม

คือเขาได้ใบสนับ อนุญาตให้ทำเรื่องเกี่ยวกับใบหน้าเขามี
มีการฝึกอบรมเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำ ทางเกี่ยวใบหน้าก็ ทำได้ ค่ะ ค่ะ
แต่ไปทำที่อื่นนี่ไม่ใช่เขาเรียนหูคอจมูกมาก็ข้างบนขึ้นไป
แล้วก็ไปเรียนต่อยอดมาเป็นทำเรื่องเกี่ยวกับใบหน้า เสริมสวยใบหน้า
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำพวกนี้ แต่ไปทำอย่างอื่นไม่ไม่ไม่ควรทำ ที่ที่ฉัน ที่นำ
ที่นำชื่อทั้งสองท่านมาถามไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วก็เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการในแพทยศภานะคะ
แต่อาจารย์คำถามก็คือว่า
เราตั้งคำขึ้นมาคำหนึ่งที่ไทยรัฐทีวีพยายามจะตีแผลให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ศัลยกรรมเทียมเนี่ยมีหมอศัลยกรรมเทียมความหมายในวงการหมอศัลยกรรมตกแต่งไหมคะว่าแบบไหนเรียกเทียม

เช่นนะคะ หมอเรียนแพทย์มาหกปี
เฉพาะทางมันมีอันไหนไหมอาจารย์ที่แบบเฉพาะทางคุณเรียนมาเนี่ยนะคะ
อาจจะทำศัลยกรรมตกแต่งได้แต่ต้องไม่เกินพื้นที่ไหนของร่างกาย
คือมันไม่มีอะไรแบ่งให้ประชาชนได้รู้เลยเหรอคะ

เอางี้เอางี้ เรากำลังทำอยู่คืออย่างนี้ อาจารย์อาจารย์
แต่เดิมเนี่ย พอจบแพทย์ก็เป็นรักษาได้หมดทุกอย่าง

เฉพาะเรื่องอย่างนี้ต้องไปเรียนไปเพิ่มเติมไม่งั้นทำไม่ได้ มันเป็นคล้าย
เป็นข้อจำกัดสิทธิของประชาชนอันหนึ่ง
ตอนนี้แพทยสภาเราก็มาดูแล้วตอนนี้ก็เราเห็นว่ามีปัญหาเรื่องว่า
หมอจบใหม่เยอะแยะไปอยู่ไปเรียนเมืองนอกมาแค่สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง

พอไม่พอเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ระวังหลักเกณฑ์
เอาผู้เชี่ยวชาญอะไรขึ้นมาประชุมกันว่าหลังเก็บว่า
ต่อไปนี้ทำ สมมติว่าจะไปทำเลเซอร์ที่ผิวหนัง

คืออาจจะเป็นหมอทั่วไปก็ทำได้ อาจจะไปเรียนนิดหน่อย
มีใบประกาศนียบัตรว่าเคยทำพวกนี้มาก็ได้

คือแพทยศภากำลังจะทำ ทำกรอบ ทำพวกนี้อยู่
หรือว่าจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับแปลงเพศ

ตอนนี้เรากำลังออกว่าต่อไปนี้เราจะวางกฎเกณฑ์
เพราะว่าเราก็คุยกันหมดนะสิงคโปร์มาเลอังกฤษเนี่ยมีอันนี้
เกาหลีเขาก็มีหลักเกณฑ์เหมือนกันว่าใครทำได้บ้าง ไอ้ไปเรียนอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่ได้แล้วตอนนี้ อาจารย์สมศักดิ์คะตอนนี้แพทยสภากำลัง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
เราจะแบ่งแบบเลยว่าอะไรที่มันไม่ไม่ต้องเข้าไปในเนื้อ
ฉายอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยฉายแสงอะไรเงี้ย
พวกไหนทำได้บ้าง หรือพวกที่ฉีกไปนิดหน่อย
พวกไหนทำได้บ้าง หรือ หรือพวกที่ต้องผ่าตัดเนี้ยต้องใครที่ทำได้ ฉีดยาชาทำ
แล้วระหว่างนี้ยังไงล่ะคะก่อนหน้านี้และระหว่างกว่ากรอบจะออกมา
หลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งบังคับและไม่บังคับแบบ นี้นะครับ ค่ะ
แต่ประชาชนก็จะต้องดูนะครับว่าผลงานของหมอคนนั้นเป็นยังไง
อันที่หนึ่งดูก่อนเลยว่าจบมากี่ปีแล้วอายุเท่าไหร่
ผมเชื่อนะถ้าจะผ่าตัดนะ อายุน้อยๆจริงๆ
ผมว่ามันคงจะยากอันนี้พูดทั่วไปนะครับ
เพราะพวกนี้ต้องสั่งสมประสบการณ์ครับในฐานะที่ผมเป็นเป็นเป็นหมอผ่าตัดอยู่
ผมคิดว่าอย่างน้อยอายุสองดูว่าจบอะไร ค่ะ
ถ้าไม่จบอะไรเลยเนี่ยคุณต้องดูแล้วโอ้โหเขาต้องเขาต้องเป็นแบบ
อัจฉริยะจริงอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะมีได้นะครับที่
บางคนที่เก่งขึ้นโดยตัวของเขาเองได้มันมี นะครับนะ ค่ะ อาจารย์คะ
เรียนถามแบบเร็วแบบนี้ถามอาจารย์สัมพันธ์คนในแวดวงนะคะ
อาจารย์ณวันนี้ที่เราคุยกันมีคุณหมอในประเทศไทยกี่คน
ที่ได้รับอนุญาตให้ทำศัลยกรรมตกแต่งได้ทั้งตัวได้รับอนุญาตนะคะ
เก่งไม่เก่งคนละเรื่องนะคะทั้งตัวเนี่ยกี่คนคะ
ผมไม่ทราบจำนวนแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆที่เราอนุญาตให้ทำทั้งตัวได้เนี่ยนะครับ
โดยโดยไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับ
คือศัลยกรรมตกแต่งอย่างเดียว แค่นั้นเองมีแต่จะมีกี่คนผมจำไม่ได้หรอกครับ ค่ะ
ค่ะ มีเป็นร้อยเป็นร้อยแต่ไม่ไม่ถึงพันไม่ไม่กี่ร้อยคน
เป็นหลักร้อยนะคะเป็นหลักร้อยค่ะ ระหว่างที่ทางแพทยสภา เพราะมันเรียนนาน
กำลังวางกรอบถามจริง ๆ คุณหมอดิฉันใช้คำไหนที่จะไปดูชื่อต่อท้าย
หมอคนนั้นว่า เช่นนะคะเช่นอย่างนี้เลยนะคะ คนไหนแปลงเพศได้
ต้องดูว่ามีคำอะไรในประวัติเขาคะ ยังไม่มี อ๋อยังไม่มี ตรงนี้
เป็นศัลยกรรมตกแต่ง ถึงจะมีสิทธิ์ทำ
คนอื่นทำไม่ได้ คือคือคืออย่างนี้มันมันต้องไปดูในประกาศของแพทยสภา ประกาศแพทย
มีเขียนไว้อยู่ แล้วว่าคนที่ทำแปลงเพศได้จะต้อง ได้ วุฒิบัตรครับอืมเป็นใคร บ้าง
เป็นผู้ชำนาญการทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง

คำไหนในประวัติคะที่คนนั้นทำได้ทั้งตัว

ศัลยกรรมตกแต่งนะคะแล้วสมมุติอันนี้เอาแบบเร็วเลยนะคะ
คนไหนที่จะทำหน้าอกให้ได้ต้องต้องมีคำว่าอะไรคะ
มันไม่มีอะนะเพราะว่าเรายังอย่างนี้
เราเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ย เสิร์ชชื่อมาแล้วจะถามว่าทำอะไรได้หมดเลยไหม
จริงมันมันเริ่มต้นอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องดูว่าเออ ค่ะ
ไอ้ตัวที่เราบังคับห้ามน่ะมีอะไรบ้างนะครับ
จริงเนี่ยในกฎหมายของเราเนี่ยยังเปิดให้อยู่นะครับ
ว่าทำได้นะครับไม่ว่าสมาคมไหนเนี่ยก็ทำได้
แต่ สมาคมที่ไม่ได้จบศัลยกรรมตกแต่งจะมาทำแป้งเพศไม่ได้
แต่แปลงเพศเนี่ยยังหมอสูยังทำได้ด้วยนะ
หมอเกี่ยวกับยูโรยังทำได้ไม่ใช่หมอศัลยกรรมตกแต่งอย่างเดียว
อาจารย์ที่ฉันถามตรงนะคะคือถ้าดิฉันถามกันแบบ

คือเรียนไม่ได้ได้อะไรที่จะเป็นข้อมูลอย่างถูกต้อง
ที่จะใช้นำประโยชน์ได้จากประวัติในแพทยสภาเลยเหรอคะอาจารย์

ที่ไม่ได้คืออย่างนี้ คุณดูเขาได้บัตร ค่ะ

อาจจะ ไปฝึกกับที่ไหนมากับพรรคพวกเดินตามหลังคนมาช่วยทำ มา ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้รับรองว่าเขามีความสามารถทางด้านนี้

ถ้าไม่ใช้แค่เว็บไซต์โทรเข้าแพทยสภาบอกได้ไหมคะ
มีรายละเอียดนั่นเองรายละเอียดมากกว่าว่า

รอกรอบรอกรอบที่อาจารย์ทำอยู่ใช่ไหม

ตอนนี้คุณดูก่อนว่าจบแพทยศาสตร์บัณฑิตเฉย

คงจะเพิ่งไว้ใจแล้วเพราะแสดงไม่เคยฝึกหัดอบรม

สามารถเทียบได้ หรือว่าถ้าเรียนมา ค่ะ
มีหลักสูตรเทียบได้ อาจารย์ไม่มีเวลาลงรายละเอียด
หมดเวลาแล้วค่ะจริงก็อยากสวยต่อ

นะคะคุณผู้ชมคะอันนี้คือคร่าวนะคะ

ถามถึงคุณหมอกมลเดี๋ยวต้องเรียกเข้าไปชี้แจงก่อน

รู้เห็นหรือเปล่ามีส่วนหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูอย่างเป็นทางการแต่แอบถามคำตอบไปให้แล้วนะคะ
หมดเวลาของรายการคืนนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
และลาไปก่อนนะคะสำหรับช่วงถามตรงนะคะ
ช่วงนี้กลับไปที่คุณพีรวัตรสวัสดีค่ะ